หลังจากที่โลกโซเชียลเขามีการเผยแพร่เรื่องราวตรงนี้ออกมา
เขาบอกว่าน่าสลดใจน่าอนาถาเหลือเกิน
เพราะว่ามีญาติของผู้ป่วยเอส
นำผู้ป่วยเอสไปทิ้งไว้ข้างกำแพงวัดพระบาทน้ำผู้
ซึ่งเป็นสถานที่ดูแลผู้ป่วยเอส
แต่ทีนี้ทำไมถึงเอาไปทิ้งไว้แบบนี้
จะให้ได้รับการรักษาก็ควรจะเอาเข้าไปที่วัดเลย
ไม่ใช่เอาผู้ป่วยมาทิ้งไว้เพียงลำพังนะครับ
กลายเป็นเรื่องราวดราม่าในโลกออนไลน์นะครับ

ว่าผู้ติดเชื้อเพศชายถูกนำมาทิ้งไว้ข้างกำแพงวัด
พร้อมระบุข้อความว่าการนำผู้ป่วยมาทิ้งไว้ข้างกำแพงหน้าวัด

แต่ว่าเป็นทางเลือกที่ไม่เป็นผลดีสำหรับคนไข้เลย
ปัจจุบันโรคเอดสามารถรักษาและควบคุมอาการได้
หากผู้ป่วยได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลใกล้บ้าน
ก็หมายถึงว่าอย่าเอามาทิ้งไว้แบบนี้
และจากการตรวจสอบข้อมูลของผู้ป่วยที่ถูกนำมาทิ้ง
พบว่าผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นชาวกาญจนบุรีป่วยเป็นโรคเอส

โดยมีเพื่อนบ้านเป็นคนนำมาส่งช่วงกลางดึก
นายธนชัยไม้ประดิษฐ์หัวหน้าโครงการธรรมรักษ์นิเวศหนึ่ง
ซึ่งเป็นผู้ดูแลผู้ป่วยเอสทั้งหมด
มารับการรักษาตัวที่นี่มากกว่า ยี่สิบ ปี
เปิดเผยนะครับว่าโครงการธรรมรักษ์นิเวศก่อตั้งมาแล้ว ยี่สิบห้า ปี
โดยหลวงพ่ออลงกฎปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อเอส
ที่มารักษาตัวอยู่ที่นี่จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน
และตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับมีญาติผู้ป่วยเอส
นำผู้ป่วยมาทิ้งไว้ข้างกำแพงวัดแบบนี้
กว่า ห้าสิบ คนแล้วคุณ ครับ
ซึ่งเมื่อทางวัดไปพบก็จะต้องนำเข้าไปอยู่ในวัด
ทำการดูแลรักษาซึ่งทางวัดเองยินดีนะ
แต่ต้องมีเอกสารที่ถูกต้อง
ซึ่งก็ประกอบด้วยผลการตรวจเลือดจากโรงพยาบาล

ยาที่เคยได้รับการรักษามาก่อน
และญาติต้องมาเซ็นเอกสารยินยอมให้ได้รับการรักษาด้วย

เพราะว่าการรักษาหรือว่าการดูแลผู้ป่วยเอส

เราจะได้รู้ว่าที่ผ่านมาดูแลตัวเองมาแค่ไหนแล้ว

แล้วมีประวัติการรักษามาอย่างไร

เหมือนเป็นการไปเริ่มต้นใหม่ในการที่จะตรวจวินิจฉัยอีกนะครับ

เงินทุนสำรองที่ได้รับบริจาคจากคนไทยด้วยกันนั้น
ตอนนี้เพียงพอในการซื้อยามาดูแลผู้ติดเชื้อ
งบประมาณที่ใช้ก็มีการเตรียมไว้
ละ๓๖ล้านบาทก็อยู่ได้อีก๒ปี
ส่วนผู้ติดเชื้อที่นี่ก็สามารถอยู่ได้อย่างปกติ
เหมือนคนทั่วไปแต่ต้องดูแลสุขภาพกาย
สุขภาพใจสำคัญอย่างยิ่ง

ก็จะทำให้พวกเขามีชีวิตที่ยืนยาวต่อไปนะครับ
ส่วนโรงเรือนที่ดูแลผู้ป่วยก็จะแบ่งออกเป็นส่วนผู้ติดเชื้อ
แต่มีอาการของวรรณโรคก็จะถูกแยกออกไปนะครับ
ส่วนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงก็อยู่อีกที่หนึ่ง

โดยทางวัดจะมีค่าตอบแทนให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ขณะที่ผู้ป่วยที่ติดเชื้อที่ถูกนำมาทิ้งข้างกำแพงวัดนั้น
ก็เปิดเผยนะครับว่าเป็นผู้สมัครใจ
ที่ให้เพื่อนบ้านนำมาทิ้งไว้ข้างกำแพงวัดเองคุณ

ที่ผ่านมาได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลหัวหิน
และโรงพยาบาลเหล่าขวัญปัจจุบันอยู่ตัวคนเดียวครับ
และเมื่อป่วยก็ทำมาหากินไม่ได้
ก็เลยบอกเพื่อนบ้านบอกเพื่อนบ้าน
นำมาส่งให้หน่อยนำมาส่งที่วัดพระบาทน้ำผู้แห่งนี้
แต่ตัวผู้ป่วยเองท่านก็กลัวว่าทางวัดจะไม่รับนะ
ก็เลยให้เพื่อนบ้านปล่อยทิ้งไว้ข้างกำแพงวัดเลย

ตี๓ของวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
จนกระทั่งช่วงเช้าพระของวัดพระบาทน้ำผู้ออกมาบินทบาท
ก็พบตัวผู้ป่วยเข้าแล้วก็นำเข้าไปรักษาอยู่ภายในวัดนะครับ
ผู้ป่วยยังบอกด้วยนะครับว่าเมื่อเข้าไปอยู่ในการดูแลของวัดแล้ว
ก็ได้รับยามีความเป็นอยู่ที่ดีอาการป่วยที่ดีขึ้น
ส่วนที่ติดเชื้อเอสน่าจะมาจากการศักดิ์ในเรือนจำนะครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะแม้ว่าทางวัดเองนะครับจะบอกว่า
มีกำลังทุน มีกำลังทรัพย์ มีกำลังคนเพียงพอในการที่จะทำงานต่อไป
แต่ก็ระบุออกมาว่าอยู่ได้อีกสองปี
ดังนั้นเราคนไทยช่วยกันหน่อยนะครับ
ในการที่จะไปร่วมบริจาคเงินหรือใครมีจิตศรัทธา
ไปช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยเอสที่อยู่ที่วัดนี้ก็ได้

ผมเคยไปนะฮะไปช่วยกันดูแล
แล้วก็ไปดูเรื่องราวของทางวัดในการรักษาผู้ป่วย
แล้วก็ได้รู้ถึงเรื่องของโรคเอส
แล้วก็การที่จะอยู่ร่วมกับผู้ป่วยโรคเอสได้นะฮะครับผมใช่ค่ะพูดถึงเรื่องของการบริ
จาคไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือว่าเงินทองเนี่ยคุณผู้ชมสามารถติดต่อเข้า
ไปได้กับทางวัดพระบาทน้ำพุนะคะ เข้าไปในเพจพิมพ์เข้าเข้าไปเป็นภาษาไทยเลยค่ะ วัด พระบาทน้ำพุ มีช่องทางในการสื่อสารครับ ครับครับ